แน่นอนครับเรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคลาภเรายังมีให้ได้ชมกันต่อคุณผู้ชมครับแต่ว่าเรามีข่าวมาจากคุณรสลินคุณปุ้ย ที่วันนี้เนี่ยไปอยู่ที่วัดเจดีย์เขา บอกว่าหลังจากที่เกิดดราม่าขึ้นมากับเรื่องของคนที่ไปไลฟ์ไปอะไรกับเรื่องของคุณบินนะล่าสุดทางวัดห้ามถ่ายคลิปห้ามไลฟ์สดเด็ดขาด ก็เลยไม่สามารถที่จค่ะ ค่ะใช่ เออะไลฟ์มาคุยกับคุณผู้ชมหน้าจอได้ แต่ส่งข่าวมาบอกว่าวันนี้ที่วัดคนเยอะมาก แล้วลง รถปุ๊บมีแต่กลิ่นประทัดโชยมาเต็มไปหมดเออ แน่นอนแหละ

ปีค่ะจากการสอบถามค่ะมีคนโชคดีถูกรางวัลใหญ่มาแล้ว
หลายคนเงินรวมรวมเป็นล้านงวดที่แล้วเนี่ย
แล้วงวดที่ผ่านมาเขาบอกว่าถูกกันแบบนี้
ต่อต่อต่อต่อกันยี่สิบงวดส่วนเมื่อวานนี้นะคะ
บรรยากาศส่องเสาะขูดถูหาตัวเลขคึกคักค่ะ
เนี่ยห้าเนี่ยเลขห้าเลยอย่างนี้ เลขหก เนี่ยเลขห้าพี่ นี่เลขหกเนี่ยเนี่ย อ่าใช่
แต่เห็นห้าตรงนี้ชัดมาก สี่สองห้าสี่สอง ห้านี่หก
คุณพี่จะพูดเสียงซะดังใช่นะ แล้วแต่เลย

บ้านประดูกยืนนะครับที่ตำบลประดูกยืน
อำเภอลานศักดิ์อุทัยธานีนะฮะชาวบ้านก็ไปไปไหว้ต้นตะเคียนสบายทองครับ
นะก่อนหน้านี้วัดประดู่ยืนเนี่ยและชาวบ้านเนี่ย
ร่วมกันประกอบพิธีอันเชิญต้นตะเคียนนี้ลำต้นยาว ยี่สิบเก้า เมตร แปดสิบสี่ เซนติเมตร
รอบลำต้นเนี่ยสองเมตรห้าสิบเอ็ดเซนมีคนไปเจอขุดพบ
แล้วก็ทำพิธีอันเชิญขึ้นมาบวงสวงขึ้นมาครับ
พอชาวบ้านรู้ข่าวนะฮะก็เดินทางไปวัดกันอย่างไม่ขาดสายเลย
เพื่อไปขอโชคลาภนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าสืบเนื่องมาจากว่ามีคนไปขอแล้ว
โชคดีมาแล้วหลายครั้งทีเดียวนะฮะและช่วงนี้นะฮะนี่ฮะ
คุณผู้ชมเรากลับมาต่อที่ ที่ ต้นประดู่เนี่ยนะฮะ
ขออภัยต้นตะเคียนทองที่วัดประดู่ยืน ค่ะ
จับปิงปองจากหายไปล้วงเออไปล้วง

ศูนย์แปดห้าจ้ะ ศูนย์แปดห้าศูนย์ห้าแปดเนี่ยนะ อืม จ้าจ้า
แหมคุณป้าก็ประหนึ่งทำงานอยู่ที่สำนักงานสลากนะ
ดีนะไม่โชว์ยื่นออกมาแบบนี้ด้วย
ก็ตามนั้นแหละฮะความพึงพอใจของแต่ละบุคคลนะ
ค่ะข้ามไปที่สุพรรณกันหน่อยนะคะ
วัดอุทุมพรารามในตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองค่ะ
นักเสี่ยงโชคเข้าไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกสองจุดที่ให้กราบไหว้คือ
เพราะขุนช้างมหาเศรษฐีและแม่นางสบายทิพย์เป็นตะเคียนตะเคียนมงคล
นอกจากนี้นะคะไปกราบไหว้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ
ทำยังไงล่ะก็ต้องไปเสี่ยงเซียมสี่ยักษ์
รวมถึงที่นี่มีศาลาไอ้ไข่ด้วยเขาก็เอาพวงมาลัยเอาดอกไม้เอาทองคำเปลว
เมืองสุพรรณชาวบ้านทั้งจังหวัดสุพรรณบุรี
และจังหวัดใกล้เคียงจากชัยนาฏจากปฐุม
ด้อมด้อมมองมองส่องส่องหาหาถ่ายถ่าย
เนี่ยค่ะแต่มันก็เป็นจุดกระจายเหมือนกันนะดูยากนะคะ
คนเขาก็ดูกันตลอดเวลานะ นะฮะเอาแล้วแต่เลยแล้วกันนะฮะ
ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์ครับนะฮะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ไม่ไปก็ไม่ได้แล้วครับนะฮะคนก็ไปไหว้เยอะนะมีพระเงินพระทอง
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาก็มีนะฮะตาทองนิ้วลายก็มี
ไอ้ไข่สามนครกุมารน้องก้าวเลิฟที่นี่เข้ามาทุกแขนงนะ
เต็มไปหมดเลยนักเสียงโชคเขาสนใจอะไรเป็นพิเศษรู้ไหม
อะไรคะกุมารจุกดำอยู่ที่หน้าสาราการประเรียนนะครับ
เขาก็ไปรุมไปล้อมขอพรกันแน่นเลยไม่รู้กุมารจุกดำจะฟังทันหรือเปล่า
เพราะคนขอเยอะมาก ตอนนี้จุกไม่ดำแล้วจุกทองแล้ว
หนึ่งในคนที่เคยไปขอพรจากกุมารจุกดำคือคุณคุณนาเขาบอกว่า
เคยไปขอพรแล้วถูกมาแล้วสามงวดติดต่อกันอ่า
ครั้งนี้ก็เลยไปกระซิบขอพรข้างหูกุมารจุกดำเหมือนเดิม
ก็เลยอะขอบขอบคุณท่านกุมารจุกดำเธอก็เขย่าก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก
ก้มไปดูสักนิดนึงแล้วเสร็จปุ๊บเดินออกไปข้างหน้าก็ไปซื้อตามที่เธอได้
เนี่ยตามที่ปรากฏแบบนี้ แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะฮะ
ค่ะเอากราบไหว้ขอพรตามจุดสถานที่ต่างไม่ว่าจะเป็นศาล
ไม่ว่าจะเป็นวัดพาไปดูของแปลกเลยแล้วกัน
แต่อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะแล้วก็แล้วแต่ใครละกันนะคะ
ตาดีก็ว่ากันไปนะคะนี่เป็นจอมปลวกค่ะเขาบอกว่าเอ๊ะ
มองไปมองมามันเหมือนเสียญพญานาคโผล่ขึ้นจากผิวดินเหมือนกันนะ
ความสูงค่ะประมาณหนึ่งเมตรมียอดปลายแหลมชี้ไปทางทิศตะวันออก
ถูกพบที่สวนนะคะของบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าค่ะ
ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณเอกราชเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ไปเจอเนี่ย
เดินดูต้นมะขามหวานอยู่ในสวนนั่นแหละสังเกตเห็นอ้าว
ในสวนเรามีจอมปลวกด้วยอยู่ใกล้ต้นมะขามหวาน
ไปเล่าให้เพื่อนฟังค่ะ เพื่อนมาเลย มากราบไหว้ขอโชคขอลาภตามความเชื่อ
แล้วก็เอาแป้งฝุ่นไปโรยลูบไล้เบา
แล้วก็ใช้ไฟฉายส่องหาอะไรบางอย่างที่คิดว่าจะเจอเนี่ยนะ
บางคนก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพเก็บไว้และกลับบ้านค่อยไปซูมดู
แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคต่อไปค่ะ อะของแปลกก็ยังมีมาต่อเนื่อง
คุณผู้ชมนะฮะที่เชียงใหม่เขามีชาวบ้านไปเจอหน่อไม้
รูปร่างแปลกตา คุณผู้ชมดูมันคืออะไร
หน่อไม้มันต้องเป็นแบบเรียวขึ้นไป สูงขึ้นไปด้านบนอย่างเงี้ย
บอกว่าเฮ้ยมันแปลกมันเหมือนหงอนพญานาค
แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ แหมผุดขึ้นมาแบบนี้แปลกแบบนี้
ไม่ได้แล้วนี่เห็นไหมเหมือนไหมล่ะฮะ เหมือน
นี่คล้ายคล้ายหงอนพญานาคเลยชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็น
เห็นงูเลื้ออยู่ที่บริเวณนี้ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้
ก่อนที่งูจะเลื้อยหายไปในกอไผ่กอนี้

จุดที่งูเลื้อยเข้าไปเนี่ยมันเป็นกอไผ่รูปร่างแปลกตาคล้ายกับหงอนพญานาค

นะแสดงว่ามันต้องเป็นอภินิหารอะไรบางอย่างก็เลยไปหาทูบหาเทียนมาจุด
ขอเข้ามาลาโทษแล้วก็บวกขอโชคขอลาบไปด้วย
ค่ะ เออนี่ฮะนะฮะเมื่อวานชาวบ้านรู้ข่าวไปสิต้องไปสิเมื่อวานวันที่สิบห้าวันที่สิบหก

เออเพราะว่ามันจะขลังหน่อยไปตอนพบค่ำหน่อยเชื่อว่าช่วงพบค่ำเงียบเนี่ย
แล้วเอาไฟส่องไปเนี่ยมันจะเห็น
ของดีของเด็ดที่เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะฮะเออเห็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน

ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอด้วยนะครับเข้าป่าไปดึกแบบนี้นะครับ
เอามาดูต้นไม้รูปร่างประหลาดต่อกันเลยนะคะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ
ดอยภูนางอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพยาวค่ะ
ต้นนี้ชื่อว่าต้นสมพงศ์หรือว่าต้นกระบุง
สูงตั้งยี่สิบห้าเมตรสิบเซนติเมตร
ความกว้างของรากสี่เมตรกับอีกสิบเจ็ดเซนติเมตร
แค่ดูแบบนี้ก็รู้แล้วว่าแปลกนะ
เพราะว่าปกติต้นไม้ต้องพุ่งไปหาท้องฟ้านู่น
แต่สองต้นนี้มันมีสองต้นนะคะคุณผู้ชมดูดีมันไม่ได้มีต้นเดียวนะ
เขาบอกมันมีสองต้นโค้งมาติดกันเป็นต้นเดียว
ชาวบ้านบอกว่าต้นด้านขวาเป็นเพศผู้
เพราะว่าไปส่องดูดีมันมีกิ่งก้านยื่นออกมา
เหมือนอวัยวะเพศชายตรงกลางลำต้นเขาบอก
นอกจากนี้มีความโค้งงอไปหาต้นซ้ายมือ
ต้นซ้ายมือน่าจะเป็นเพศเมียเขาบอกแบบนี้นะคะ
อกจากนี้ค่ะดูว่ามันเป็นเพศผู้เพศเมียแล้ว
เขายังไปบอกว่า มันมีอะไรบางอย่างปรากฏที่บริเวณลำต้น
ชัดเจนเจ้าหน้าที่ที่ไปดูคนที่ไปดูบอกว่า

นี่ไง แต่มันเป็นมือคนหรือเปล่านะ
ชัดเจนสักขนาดนั้นแหมคนก็ช่างไปทำเอาไว้นะ
ส่วนที่บริเวณวัดพระธาตุพระลออำเภอสองจังหวัดแพร่
ชาวบ้านนับร้อยคนไปร่วมพิธีบวงสวงสารปู่เจ้าสมิงพราย
นั้นเนี่ยพิธีบวงสวงจะจัดขึ้นในช่วงเดือนห้าของทุกปีนะฮะ
แต่ว่าที่ผ่านมามันเจอโควิดสิบเก้าก็เลยต้องงดกันไป
หลายคนบอกว่าช่วงที่ผ่านมามีคนในหมู่บ้านพากันฝันร้ายต่างนานา
นำไข่ต้มเก้าสิบเก้าฟองไปใช้ในพิธีตามคำแนะนำของเจ้าอาวาสสุดท้ายนะ
ชาวบ้านก็เลยเอาเลขไข่ต้มไปตีเป็นเรื่องของโชคลาภในครั้งนี้นะครับ